คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์สลดกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่วันก่อนมีการพบศพเด็ก

เก้าขวบเท่านั้นเองถูกฝังดินอยู่นะคะ

ตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของพรานค่ะ
เพราะว่าร่องรอยของเด็กเนี่ยถูกยิง
บ่ายเมื่อวันเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจพบศพเด็กชายเฉลิมชัยโจปฐาวัยเก้าขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแพรกตะขอค่ะ
ถูกฝังดินอยู่แบบนี้ค่ะบริเวณป่าสับปะรด
บ้านแพรกตะเคาะในตำบลบึงนครที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คาดว่าน้องเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
ตำรวจก็มุ่งประเด็นว่าน่าจะเป็นฝีมือของพรานที่ออกล่าสัตว์
น่าจะเป็นนายประมุกโคศิลป์หรือว่าเบี้ยวัยสามสิบแปดปี
คนนี้เป็นลูกจ้างร้านส่งน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่อำเภอปรานบุรีค่ะ
ก็ตามตัวมาสอบปากคำสุดท้ายตำรวจเก่งมากนะ
ใช่เขาจริงด้วยยอมรับสารภาพว่า
เขาเป็นคนยิงเด็กชายเฉลิมชัยจนเสียชีวิตจริง
แล้วก็เอาปืนยาวที่มีศูนย์เล็งแล้วก็มีทะเบียนขนาดจุดสอง

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นช่วงวันหยุดค่ะ
เขาหยุดงานก็กลับไปหาภรรยาที่ตำบลบึงนคร
แล้วก็สะพายปืนออกไปยิงนกตั้งใจจะเอามาประกอบอาหาร
มาถึงจุดเกิดเหตุก็เล็งส่องอยู่นะคะ
พุ่มไม้ไหวคิดว่าเป็นนกเงือก
ก็เลยเอาปืนยาวเนี่ยยิงเข้าไปเลยหนึ่งนัด
แต่พอเดินไปดูเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
ไม่ใช่นกด้วยไม่ใช่นกเลยเป็นเด็ก
ยิงถูกเด็กชายเฉลิมชัยแล้วน้องเสียชีวิตแล้วเลย
ตกใจกลัวเลยค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
พกพลั่วมาด้วยก็เอาพลั่วนี่แหละขุดดินเลย
แล้วก็ฝังร่างน้องเอาไว้อำพลางคดี
จากนั้นก็กลับไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยตามตัวมาสอบสวนแล้วก็เลยรับสารภาพนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาบอกกับแหล่งข่าวบอกว่า

แต่มารอบนี้ถามบอกว่านึกว่าเป็นนกเงือก
แม่ น้องก็ตัวไม่เล็กนะ
แต่ถ้าเป็นนกเงือกจริงนี่คุณก็ผิดกฎหมายนะคะ

กระรอกมันก็ตัวนิดเดียวนะเด็กนี่ตัวเบลอนะครับ
ก็เลยถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ทีนี้พูดถึงน้องเฉลิมชัยหน่อย
คือน้องเป็นเด็กกระตันยูแล้วก็เป็นเด็กเรียนดีมาก

เวลาว่างน้องจะไปฝึกมวยแล้วก็ชกมวย

แล้วก็ชอบจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับเด็กแบบนี้หลายต่อหลายครั้งเลย
เด็กดีเด็กที่มีอนาคตต้องมาจากไปก่อน

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ